ผมป๋าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณละโหลดหรือยัง เป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดเลย รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
ชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมี
ส่วนร่วมกับรายการนี้ได้ด้วยแอป

สนับสนุนโดยรุ่นใหม่
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ

สามโมงนะครับพบกับเราสองคนได้นะครับ
เป็นรายการบันเทิงครบรถนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงความสนุกสนาน
รายการเดียวนะครับคุณผู้ชมที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถร้องเพลงลูกทุ่งได้อย่างถูกต้อง
ถูกเนื้อตั้งแต่ที่ครูเพลงเขาแต่งออกมาเนี่ย
เราจะได้รู้ว่าเนื้อที่ถูกต้องเป็นอย่างไร
แล้วถ้าร้องได้ครบสิบเพลงนะฮะรับไปเลยนะครับ
หนึ่งล้านบาทครับ

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ
เพื่อสะสมคะแนนไปลุ้นรับของรางวัลกับไทยรัฐทีวีนะคะ
และวันนี้ก็ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าท่านนะครับ
คุณโจ้นะครับน้องหมิวคุณคิวคุณน้ำทิพย์และคุณหนูตรีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้
ห้าท่านก็มานั่งสนุกสนานกับพวกเรานะคะ
แล้วก็รอลุ้นไปด้วยว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเรา

ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาเรียกว่าไกลพอสมควรนะครับ
เพราะว่าเขาผ่านไปแล้ว๓เพลง
รับเงินไปแล้วแน่เลย

วันนี้เขาจะมาเริ่มกันที่เพลงที่สี่
หนุ่มหล่อเสียงใสเนื้อแน่นคุณแม่

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าหนุ่มแบบหนุ่มเมืองจริงเลยนะดูการ
เสื้อมีลวดลายบ่งบอกถึงความเรียกว่ามีของนิดนึง
วันนี้ต้องเลือกสีนิดนึงเพราะว่า
จะมาคว้าหนึ่งล้านบาทจะต้องใส่สีที่นำโชคนะครับ

น้องยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนอีกด้วย ครั้งที่แล้วหนูพลีชีพอะไรไป เรียกว่าเป็น

หลังจากที่ฉันหอมแก้มกับคุณแมนไปแล้ว

เกิดอาการอกอาก ก็เลยไปหาหมอค่ะ สงสัยว่าจะท้อง อกอาก

หมอบอกว่าอย่าคิดมากลูกหนูไม่มีมดลูก
หมอ

แค่ก็โรคกระเพาะเฉยไม่ได้ท้อ
วันนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดมาวันนี้คือร้องเพลงที่สี่จะมีการอะไรอีกไหม

มาดูกันนะครับว่าวันนี้คุณแมนจะผ่านไปได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่กันแล้วนะครับ
เพลงที่สี่ที่คุณแมนจะต้องร้องต่อไปนี้นะครับ
มีมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
นั่นแหละ
ฟังอินโทรแล้วเหมือนเพลงแบบว่าจะไปออกรบหรือว่าอะไรสักอย่างนะเนี่ย
เป็นไงครับข้างล่างใครพอจะรู้จักเพลงนี้บ้างมีไหมครับ เคย

ว่าคุณแมนเขาจะร้องได้ไหมเพลงนี้

น่าจะได้นะในฐานะที่มันค่อนข้างเป็นเพลงที่คนรู้จักกันทั่วไป
ได้ที่ไหนแล้วไปแอบร้องไห้อยู่ข้างหลังนะ
ทวนเนื้อ ไปทบทวนเนื้อ
คุณหนูตรีนะครับคิดว่าเพลงนี้คุณแมนจะเรียกใช้บริการไหมฮะ
ต้องใช้ค่ะเพราะว่าเพลงนี้เขาเคยร้องจีบหนูตีอยู่บ่อย
โอ้
นะครับให้เวลาพอสมควรแล้วเมื่อกี้ไปทบทวนเนื้อแสดงว่ารู้จักแน่เพลงนี้

สอง โอ้ยเก้าสิบสองถ้าเก้าสิบสองต้องตัดสินใจแล้วนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับคุณแมน
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

คุณแมนบอกไปแล้วนะครับว่ามั่นใจ

ถ้าร้องไปก็ผิดตั้งแปดคำ
ตอนแรกคุยกับพี่โจ้เป๊กคิดว่าจะไม่ได้อะไร ได้ครับเขามีอะไร

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ

มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
กรุงธนบุรี น้ำนี้ดังไปทั่วถิ่น
สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา

เกรียงไกรวงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา
พสกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ
ธนบุรี ยังมีลูกหนีคนหนึ่ง
เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง
หวังพึ่งจึงมาเว้าวอน
แฟนลูกหนีหายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร
ตามหาทั่วตรอกซอกซอยจากที่นอนไม่หวน
น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาด
นั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนา
ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ป้านาอา บอกไม่มาแล้วตั้งนาน
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อย
พวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน
เรือนตา
มีใครเคยบอกไหมครับว่าคุณร้องเพลงเพราะมากคุณแมน
แบบเฮือกใหญ่พร้อมรอยยิ้มใหญ่
เฮือกใหญ่ แล้วก็ยิ้มอย่างนี้
คุณแมนร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

คุณเมย์จะได้ สี่หมื่นหรือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

มูลค่าสี่หมื่น

คุณแมน ร้อง